เขาบอกว่าปีนี้เป็นปีทองของเด่นคุณงามเนธนะคะ

ใช่ละครเขาออนแอร์พร้อมกันสองเรื่องเลยล่ะค่ะ

ซึ่งในพรมลิขิตเนี่ยรับบทเป็นเจ้าฟ้าพร

ทางคึงขังฟิตแบ็กชื่นชมเรียกว่าสนั่นโซเชียลอะค่ะ
แม้แต่อดีตคนรักอย่างคุณแกรนเอง
มีการแชร์โพสต์ที่แฟนชื่นชมเด่นคุณ

แล้วก็ตั้งใจมากกับทุกบทบาทที่ได้รับ
ไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเองเลย
นางรักอาชีพนี้ด้วยความจริงใจจริง
ฝากส่งกำลังใจให้นางกันเยอะนะคะอย่างนี้
ก็เป็นมิตรภาพดี เล่นเก่งมากนะ

ตอนที่เขาออกมาเนี่ยตอนแรกเรตติ้งมันดีมาเรื่อยใช่ไหมคะคุณเกสบอกว่า

แต่ว่าโดยเรื่องแล้วรวมคนก็ชื่นชอบนะ
คนเขารักตัวละครไปหมดแล้ว

จริงอยากให้ละครไทยได้ทำประวัติ
เรื่อง พี่น้องคู่นี้ออกมาเป็นละครจริงๆนะ

คือเหมือนเหมือนเหมือนละครแบบนั่นเลยอะคือ

ก็คือพระเจ้าเสือเนี่ยคือคือที่ผมไปอ่านมานะ
คือพระเจ้าเสือเนี่ยก็คือตัวตัวพ่อเนี่ย
ตอนนั้นรักทางฝั่งของลูกชายทั้งสองคน
แล้วก็แต่งตั้งให้กับทางฝั่งของของ คุณหลวงไทยสะเนี่ยคุณ คุณก็คือ
พี่ชายเนี่ยให้เป็นคนที่จะต้องได้รับมอบ
ตอนแรกอะนะปรากฏหลังจากนั้นเนี่ย
ก็คือเหมือนกับท่านชอบเรื่องของช้างในการจับช้าง
ก็เลยให้ทางพี่น้องสองคนนี้ ไปช่วยกัน
เหมือนกับไปขุดคลองไปทำอะไร สักอย่าง ทำถนน

แล้วตัวท่านเองเนี่ยก็เหมือนกับจะไปจับช้างหรือเปล่า
ใช่ป่ะแล้วก็ปรากฏว่า ปรากฏว่าเหมือนกับ ช้างตื่นหรือตกลงไปในโคลนอะไรอย่างเงี้ย ช้างก็ตื่น
ท่านก็เลยโกรธโกรธก็เลยก็เลยโมโหทางฝั่งของพี่ชายคนโตเนี่ย
ก็คือทางฝั่งของของ จับหนูไทสะเนี่ย
แล้วก็ตอนแรกจะประหารเลยจะเอามีดฟัน
แล้วก็ปรากฏว่าน้องชายเนี่ยเขาไปกัน

แล้วก็ขอบอกอย่าอะไรอย่างเงี้ยเสร็จหลังจากนั้นก็เลยเปลี่ยน
ก็คือยก ยกยกตำแหน่งกษัตริย์ให้กับตัวน้องชายแทน
ทีนี้พอทางฝั่งพระเจ้าเสือท่านสิ้นไปปุ๊บสวรรคตไปปุ๊บเนี่ย
ทางฝั่งน้องชายก็รักพี่ชายก็เลยมอบตำแหน่งกษัตริย์คืนให้
เสร็จปุ๊บปรากฏหลังจากนั้นเนี่ยทางฝั่งของพี่ชายก็บอกว่า
มอบคืนให้กลับไปทางฝั่งของของเจ้า ฟ้าพร อะไรอย่างเงี้ยน้อง อืม มีเบรกนี้ก่อน
แต่ว่าพอถึงเวลาเสร็จปุ๊บท่านก็ยกตำแหน่งเนี่ยให้กับลูกชายคนโต

แทน นางฟ้าพรก็ไม่ได้ติดใจอะไรเพราะว่าเห็นว่าเป็นเป็นเอ่อเป็นเป็นหลานที่รัก

แต่ว่าลูกชายคนโตของทางฝั่งพระเจ้าไทสะเนี่ย

พอทรงผนวดเสร็จปุ๊บก็เลยกลายเป็นว่า

ก็ยังไม่ยอมยกให้คืนให้กับทางฝั่งเจ้าพระพรอยู่

ซึ่งคนนี้ เป็นคนที่ทางฝั่งของเจ้าพรไม่ชอบ อืมอ่า

รบกันระหว่างหลานกับทางฝั่งของอา อาภาพร

แต่เขาน่าจะทำเป็นหนังเป็นละครออกมาเลยเนอะ

สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา